แต่ดิฉันจะเล่าข่าวต่อไปนี้ไม่ได้เอาไปทั้งตู้ค่ะ
เอาไปแต่เงินสดสองล้านมาจี้มาปล้นธนาคารเหมือนกัน
คราวนี้เกิดขึ้นที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
คนร้ายมาคนเดียวมีภาพกล้องวงจรปิดด้วยในวงกลมสีแดงนี้เลยคุณผู้ชม
ขวามือสุดของจอด้านบนเนี่ยนะคะขวามือเคาน์เตอร์ขวามือเนี่ย

ใช่ เนี่ยแล้วเอาส่งถุงดำให้ก่อนเห็นไหมอะไร
มีพนักงานทุกคนคนหนึ่งหลบหนีแต่ตอนแต่ตอนที่เขาเนี่ยค่ะ

คือมุดหนีใต้โต๊ะพนักงานทุกคนตกใจไงคะ
แล้วเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดในธนาคารกสิกรไทยสาขาทรัพย์สมอทอดที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยจับภาพได้
คนร้ายเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกมานะสวมเสื้อคลุม
แล้วก็มีถุงมือถือปืนเข้ามา
พอส่งถุงดำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
นายเทวินสิงห์เวียงพนักงานของธนาคารเนี่ยก็ตกใจไง
พนักงานธนาคารนี่หลบอยู่แล้วอะค่ะ แล้วพนักงานธนาคารรวมถึงลูกค้าคนอื่นๆเนี่ย
ตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอด
จากนั้นคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้พนักงานผู้ชายให้เปิดตู้เซฟ
แล้วก็เอาเงินสดใส่ถุงเท่านั้นไม่พอ
พอได้เงินสดเสร็จแล้วเนี่ยนะ คนร้ายก็ใช้ปืนบังคับ
ให้พนักงานผู้ชายเนี่ยเดินไปส่งที่ประตูหลังธนาคาร
หลังจากนั้นอันนี้เป็นจังหวะที่พนักงานธนาคารเห็นไหมคะ
เอาเงินใส่ถุงแล้วคนร้ายถือปืนอยู่มือขวานะ
มือซ้ายก็ชี้เอาปึงนั้นด้วยเอาปึกนั้นด้วย
พนักงานก็แบบทำอะไรไม่ได้นอกจากทำตามนะคะ
ทีนี้ พอได้เงินไปแล้ว คนร้ายก็บังคับให้พนักงานเนี่ย
ไปส่งที่ประตูหลังธนาคารแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
กล้องวงจรปิดหลายมุมเห็นภาพแบบชัดเจนเลยนี่
ให้เปิดรหัสให้ เห็นไหมคะ ทีนี้หลังจากเกิดเหตุ
ชุดสืบสวนสพบึงสามพันธุ์ก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เก็บพยานหลักฐานต่างคนร้ายได้เงินสดไปสองล้านบาทนะคะ
จากการสอบสวนรอปภคือนายบุญลือณวิเชียน
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายเขาเข้ามาประตูด้านหลังธนาคาร
ตอนที่เข้ามาไม่ใช่รอปภไม่ทำอะไรนะ
รอปภเห็นพยายามจะยิงปืนใส่คนร้ายแล้วแต่ว่าคนร้ายเนี่ย
วิ่งหนีไปหลบหลังโต๊ะทีนี้รอปภก็นึกถึงความปลอดภัยของลูกค้าไงคะ
กลัวว่าลูกค้าจะโดนลูกหลงเลยไม่ตัดสินใจยิง
แต่อย่างหนึ่งนะคุณทัศนัยคุณอรัชพร
รอปภเอกใจว่าเอ๊ะก่อนที่จะเกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวเอาปืนมา
มาจี้พนักงานแล้วก็กวาดเงินไปเนี่ยนะ
มีธอมคนนึงใส่หมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
เดินเข้ามาปรับมาอัพบุ๊กปรับสมุดบัญชีธนาคาร
แล้วหลังจากนั้นพอสาวธอมคนนี้เขาเดินออกไป
คนร้ายนี่บุกเข้ามาเลยรอปภก็เลยเชื่อมโยง
ว่าเอ๊ะธอมที่มาก่อนเนี่ยน่าจะรู้จักมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคนร้ายหรือเปล่า

ว่าข้างในพร้อมแล้วปลอดโปร่งเข้าไปได้อย่างนี้เหรอ?
ลองฟังรอปภเขาเล่าหน่อยค่ะ ใส่หมวกแก๊ปสีดำแมสสีดำ อ๋อ มีมีน่าจะเป็นคนเข้ามาดูครับนี่นี่เกินไม่ถึงห้านาทีก่อนหน้าที่จะมีคนมาปล้น เป็นผู้หญิง ทอม เป็นผู้หญิงนะ คล้ายๆทอม ตัดผมสั้นนะ
นี่ค่ะก็ทางนายบุญลือเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กันภัยที่ใส่เสื้อกันภัยอยู่

ซึ่งชุดสืบสวนสพบึงสามพันเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าคนร้ายใช้เส้นทางไหนในการหลบหนี
่งหน้าไปทางตำบลวังพิกุลที่อำเภอบึงสามพันธุ

แล้วตรงนั้นนะคะมันเป็นพื้นที่รอยต่อกับอำเภอภัยสาลี

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็เดี๋ยวตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ